รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เปิดเผยว่านิติกรของสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความต่อปอทแล้ว
เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษนางสาวพนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
หลังจากนำคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
ไปตัดต่อเพิ่มเติมถ้อยคำและโพสต์ในสื่อโซเชียล
เบื้องต้นทราบว่านางสาวพันนิกาเป็นคนแรกที่นำข้อความดังกล่าว

ด้านนางสาวพันนิกาประบุศูนย์ต่อต้านเฟคนิว

เพราะทุกคนเห็นโพสต์ย่อมเข้าใจว่าเป็นมุกตลก
และภาพดังกล่าวก็ไม่ใช่ตัวเองที่เป็นคนตัดต่อ
และเขียนในวงเล็บกำกับเอาไว้แล้วอย่างชัดเจน
เรื่องนี้เรื่องนี้ดิฉันตลกมากนะคะ

เห็นว่าไปแจ้งทางบกปทใช่ไหมคะ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นการแจ้งข้อหาอะไร
ซึ่งดิฉันเชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใครเห็นเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละค่ะ
กลายเป็นมีการไปแจ้งข้อหาว่าบิดเบือนสารของนายกรัฐมนตรีนะคะ
มีอารมณ์ขันหน่อยก็ดีนะคะแล้วก็ช่วยเอาพลังงานของท่านไปจัดการข่าวปลอม
สร้างความแตกแยกในสังคมดีกว่าจะมาจัดการการล้อเล่นทางการเมืองแบบนี้ค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรียอมรับรู้สึกเสียใจกับการสร้างข่าวปลอม
ว่าจะมีการขึ้นภาษีผ้าอนามัยจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม
ผมก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งปล่อยไปจากฝ่ายการเมือง
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันมีคดีความอะไรกันหรือเปล่า
ก็ต้องไปว่ากันนะตอนนี้เขากำลังทบทวนอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะครับ
มันต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะกฎหมายก็มีอยู่
ถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ส่วนนางสาวเกรดปียาแก้วแสนเมืองโฆษกภักดิ์เพื่อชาติ
ที่ออกมาโพสต์ข้อความตำหนิการขึ้นภาษีผ้าอนามัยเป็นคนแรก
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
พร้อมชี้แจงด้วยว่าปัจจุบันในหลายประเทศ
ได้ยกเลิกการเก็บภาษีชนิดนี้ไปแล้วและไม่ได้คิดดราม่า
แต่อยากท้วงติงให้รัฐบาลเปลี่ยนหมวดหมู่ที่เหมาะสม
มากกว่าหมวดเครื่องสำอาง
ที่ประชุมสสและกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่
มีมติเป็นเอกฉันขับไล่สี่สสงูเห่าออกจากพรรค
โดยวันนี้มีผู้นำตุ๊กตาคล้ายตัวเงินตัวทองติดชื่อสี่สส.
มาวางไว้บริเวณหน้าห้องประชุมชั้นแปดอาคารไทยสมิตทาวเวอร์
ด้านนายจาบรึกศรีอ่อนสสจันทบุรีที่ถูกขับออกจากพรรค

จากนี้คงจะไปอยู่กับพักเล็กไม่ใช่เข้าร่วมกับพักใหญ่
เบื้องต้นได้คุยกับพันธบรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาแล้ว
หากไปอยู่พรรคไหนก็จะไปด้วยกัน
ส่วนอีกหนึ่งสอสอที่ถูกขับออกจากพัก
อย่างนางศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่
เปิดใจว่าที่ผ่านมาอึดอัดกับการทำงานภายในพัก
เมื่อมีมติออกมาแบบนี้ก็รู้สึกขอบคุณที่ให้อิสรภาพ
ส่วนจะย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองไหน
นางศรีนวลบอกว่าพักภูมิใจไทย
เป็นพรรคที่จะชี้ช่องการทำงานให้กับสสได้ดีที่สุด
ปิดท้ายที่กรมบังคับคดีชี้แจงกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ร้องเรียนว่าถูกนำทรัพย์สินส่วนตัวออกขายทอดตลาด
โดยยืนยันว่าการดำเนินการของกรมบังคับคดี
เป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
แม้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ใช้สิทธิ์ขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
แต่สารปกครองกลางได้มีคำสั่งยกคำร้องไปแล้ว
ดังนั้นกรมบังคับคดีจึงต้องใช้มาตรการบังคับทางปกครองต่อไป
ทั้งยึดอายัดทรัพย์สินและขายทอดตลาด
เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองของกระทรวงการคลัง
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน